พรีเซนเตอร์เนาะมาเปิด ตัว ใช่ ค่ะ ก็

ก็เป็นสูตรที่นำเข้าก็เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างจะดีขึ้นไปอีกนะคะ
ก็ส่วนตัวใช้แล้วก็มันก็ดีขึ้นทุกครั้งทุกครั้งอยู่แล้ว
เพราะว่าเราก็มีวินัยในการเข้ามาเสริมสวยอยู่ตลอดเวลา
ฝากเชิญชวนเลย
ก็เชิญชวนนะคะสำหรับคนที่ รักความสวยความงามไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะก็เข้ามาที่วานิสาได้ค่ะ
ก็อาจจะติดตามผ่านแฟนเพจใน Facebook หรือว่า ไอ จี วานิสาคลินิกได้

อ่าเมื่อวานออกงานด้วยกันเป็นยังไงบ้าง ค่ะก็เมื่อ
ไม่เป็นไรเนาะก็แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ช่อดอกไม้เป็น
มอบก็ขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจที่ดีอะค่ะ
เขาบอกเราไหมคะ เขามอบในฐานะอะไร

ทีมงานด้วยค่ะ กับเรากับเขาเองตอนเนี้ยความสัมพันธ์มันเรียกว่าอะไร หรือว่าโมให้เขาในสถานะอะไร
เราเป็นแฟนเก่ากันค่ะ ใช่ ค่ะ ก็คำว่า หรอ แต่ว่าเราก็ยังไปไหนมาไหนด้วยกัน
เราก็เป็นที่ปรึกษาของกันและกันแต่ว่าปรึกษาอยู่ในขอบเขตที่เราจะปรึกษา

จะรีเทิร์นหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตอนนี้ โอกาสเนี่ยมันยังน้อยมากอยู่เลย
อยู่อย่างนี้โมรู้สึกว่าโมโอเคแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตัวคุณแต๊งเองเขาก็ต้องมีแบบเขาก็ค่อนข้างจะติ๊ดหน่อยนึงอะ
เขาจะมีเวลาส่วนตัวที่จะวาดรูปหรือว่าทำกิจกรรมอะไรของเขา
ที่ตัวเขาเองก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะดูแลเรา
คือทั้งคู่ค่ะยังไม่พร้อมที่จะดูแลซึ่งกันและกันเลยค่ะ
มันมีสักแวบนึงไหมกลับมาที่อยากจะคิดกลับมาคบกัน
มีค่ะมีค่ะมันจะมีบางแวบในช่วงแรกที่ช่วงแรกที่เริ่มกลับมาพิมพ์คุยกัน
ช่วงนี้โมถามสารทุกข์สุขดิบว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ช่วงที่เขาแบบเพิ่งเลิกลากับแฟนเขาใหม่เนี่ย
โมก็เห็นเขาโพสต์อะไรที่เขาแบบค่อนข้างหนักกับชีวิตเขาเหมือนกัน
ก็ถามว่าเขาโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากมีอะไรปรึกษาก็บอกได้ช่วยได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนั้นก็มีเหมือนกันที่คิดแต่ว่า ด้วยความที่พอเรา ลองคุยกันในแบบที่จะกลับมาแล้วสักพักเนี่ย
มันไม่ work เลยค่ะมันไม่ work กว่าการที่เราต่างคนต่างอยู่คนเดียว
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทเป็นแฟนเก่ากันอย่างนี้มันดีกว่า
เพราะเราเราทดลองดูแล้วแล้วมันแบบมันทำให้งานของเราก็ค่อนข้างจะเป๋เหมือนกัน
แล้วก็เราเอาเวลาที่เราควรจะดูแลตัวเองแต่ว่ามันไม่ได้ดูเอาเวลาไปให้กันและกันเนี่ย
ตัวเราเองก็ไม่ได้ถูกพัฒนาแถมยังแย่ลงด้วยอะไรอย่างนี้
ค่ะ เหตุผลไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันมันมันน่าจะเป็นแฟนกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ความพร้อมอะค่ะคือโมว่าด้วยด้วยความที่โมเองก็เคยแต่งงานมาแล้วนะคะแล้วก็
แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองได้ได้มาพอสมควรแล้วเหมือนกัน
แล้วก็ถ้าเกิดโมกลับไปมีแฟนอีกคราวนี้มันจะมันจะมันจะล้มไม่ได้แล้วนะ
คือคราวนี้มันจะต้อง มากกว่าการแต่งงานครั้งแรก
มันอาจจะต้องมีครอบครัวมีน้องหรืออะไรอย่างนั้นกันไปเลย
เพราะฉะนั้นโมคิดว่าความพร้อมตรงนี้สำหรับฝ่ายชายและฝ่ายหญิงอย่างโมเองเนี่ย
ก็ต้องถามไปถึงครอบครัวด้วยเหมือนกันว่า ทั้งสองฝ่ายโอเคหรือเปล่า
แล้วตัวเราเองสองคนเนี่ยพร้อมหรือเปล่ากับ คนทั้งคู่ที่มีบาดแผลมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แล้วจะมาอยู่ด้วยกันโดยที่ช่วยกันพัฒนาซึ่งกันและกันดึงดึงข้อดีดึงความสามารถของกันและกันออกมา
ตอนนี้ เอาง่ายเลยเราเราต่างต้องรักษาดูแลตัวเองให้คงที่
ให้คงให้แบบเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า ให้เออให้ให้ให้ตัวเราแบบ แผลรักษาแผลให้มันดี ให้สมบูรณ์ที่สุด ให้พร้อมที่สุด
แล้วก็คงที่แบบนี้ไปได้นานๆก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสมมุติว่าโมกลับไปคบ
โมอาจจะไปใช้นิสัยแย่เก่าของโมกับคุณแตงก็ได้
หรือว่าคุณแต๊งกลับมาคบกับโมแล้วคุณแต๊งอาจจะไม่ได้ทำงานก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แสดงว่าโมกลัวกลับไปประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนที่เลิกครั้งที่แล้ว ใช่ค่ะก็

จริงๆเราได้แจ้งความจำนงไปไหมว่าเราอยากให้เขาพร้อมเพราะเราอยากมีลูกเราอยากมีครอบครัวที่ ที่เราเอ่อจ
จริงแล้วในความรู้สึกโมเลยโมไม่อยากมีแฟนไม่อยากมีลูก

เพราะโมมีความรู้สึกว่าตอนนี้โม โมอยากมีชีวิตที่แบบอยู่คนเดียวทำงาน
บั้นปลายก็รับใช้พระเจ้าอยู่ในโบสถ์

ค่ะ วันเนี้ย ใช่ ณวันนี้คือ แฟนฉันก็
วันนี้โมอยู่คนเดียวได้อย่างสบายเลยอะแล้ว
มันไม่ใช่เวย์ที่เราควรจะไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว
ก็คนที่จะต้องอยู่กับเราได้เขาต้องเป็นผู้รักษาเราด้วยเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นผู้รักษาเรา
มันก็พากันดิ่งลงเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นโมว่าโมใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโมทำงาน
งานเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยหักหลังใคร
โมรู้สึกว่าโมมั่นคงกับการทำงานแล้วก็พอโมมีพระเจ้า
โมมีความหวังในพระเจ้ามากกว่ามีความหวังกับอย่างอื่นบนโลกใบนี้
โมรู้สึกว่าตรงนี้มีชีวิตที่มั่นคงแล้ว
โมมีอิสเตอร์โมรู้สึกว่าโมก็มีที่ให้ความรักของโมลงแล้ว

ที่โมบอกว่ามันช่วยรักษาโรคซึมเศร้าได้โดยที่ไม่ต้องมีแฟนมาบำ

มันมันทำยังไงมันคิดมีวิธีคิดยังไงทำให้เรามองมันในมุมนี้
มีวิธีคิดยังไงก็ง่ายๆนะคะเราเกิดมาตัวคนเดียวตายไปก็ตัวคนเดียวมันเป็น
มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างเรากับพระเจ้าแล้วว่า
เราอยู่บนโลกนี้พระเจ้าให้เรามาเกิดบนโลกนี้เพื่อช่วยเหลือคนอื่น
ไม่ใช่ว่าโหยหาจากสิ่งอื่นหรือคนอื่นมาช่วยบำบัดเรา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูหน้าที่ตัวเองว่าหน้าที่ของเรามันเป็นแบบนี้นะ

ถ้าเกิดเรายังทำให้ตัวเองไม่ดีเรายังดูแลตัวเองไม่ดี
ยังเป็นซึมเศร้ายังนอนสมหรือยังอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือหรือดูแลใครเขาได้

มันเลยทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีมุมมองคิดเลยไหม คะ เอ่อ
ความรักที่ผ่านมาไม่ success แล้วทำให้โมเป็นแบบนี้
อันนั้นโมมองว่ามันเป็นบทเรียนที่ทำให้โมได้เรียนรู้ว่า
เหล่านั้นโมไม่ควรเอาความหวังไปฝากไว้กับมนุษย์

ทางศาสนาพุทธอาจจะเรียกว่าเข้าใจ

ถ้าวันหนึ่งพระเจ้าอยากให้โมมี
ก็จะมอบใจที่พร้อมร่างกายที่พร้อม
แรงกว่านี้มาให้อะไรอย่างนี้

โมจะต้องมีผู้ชายไม่มีเซนส์เลย
อันนี้โมบอกกับแตมไปแล้วใช่ไหมว่าเราจะเป็นได้แค่แฟน เก่าไม่ ได้เป็นกลับมา ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นแฟนเก่ากันนะคะ
มันมีข้อดีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงที่ว่า
ถ้ามีคนที่ดูแลเขาได้ดีกว่าโม
โมก็จะรู้สึกดีเห็นเขาดีก็จะมีความสุขไปด้วย
เราเองก็เหมือนกันเราจะใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ย
เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปถ่วงเขา
ไม่ได้ไปทำให้เขารู้สึกว่าแย่ลงหรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็เราจะเจอกันที่โบสถ์ที่เซลล์
สามัคคีทางที่โบสถ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จะไปไหนมาไหนด้วยกันหรือไปไหนมาไหนกับครอบครัวเขาครอบครัวเรา

แสดงว่าเปิดโอกาสถ้า ใครเข้ามาหาเขาหรือเข้ามาหาเราก็ต่างคนต่าง ใช่
ก็ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องส่วนตัวของกัน และกัน ก็คือโม ไม่ได้กัก

ใช่ ใช่ค่ะใช่ กัปตันเองเขาก็โอเคกับสถานะ
โมไม่เสียใจกับคนที่เชียร์ว่ากลับมาแล้วมันดูน่ารักกว่าเดิม

แต่ว่าโมเชื่อว่าคนที่เชียร์เนี่ยเป็นคนที่อยากให้ทั้งคุณแต๊งแล้วก็โมมีความสุข
แต่ว่าถ้าความสุขที่สุดของเรามันไม่ใช่คู่กันเขาก็ไม่อยากเชียร์
แสดงว่าโมก็คิดว่าต่อจากนี้ไปฉันก็ถ้าเลือกได้ฉันก็ไม่อยากจะมีครอบครัวหรือไม่อยากจะแต่งงาน
ถ้าณตอนนี้นะช่วงเวลานี้หรือภายในปีสองปีนี้โมโมยังอยากขออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก่อน

มากค่ะ อ่าไม่บังก็ได้เอาไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราให้น้องเขายืนข้างหน้าตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปยืนคุยกัน ข้างหลัง

รู้สึกเหมือนแบบพาลูกมาเที่ยวไง ใช่ก็รู้สึกแต่ไม่กล้าพูด
ไม่รู้ว่าตัวนี้จริง นะคะประคองกลัวแม่ล้มดูแลดี

เดี๋ยววันนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับ สิบสอง สิงหาพาแม่เที่ยวด้วยเนี่ย

คนไหนทำหรอก ให้น้องบาสทำให้ดีกว่า

โตมาลูกดูแล ยูเก

ตรง อะช่วย ช่วยเด็กตรงตรง
ท้อง ท้องแขน

อ๋อ

มี

ในช่วงเวลานี้ค่ะขอแขกท่าน
So
เออเออ
ครับผม
ไม่ออก